มีกู้ภัยนะฮะที่เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ
ที่ป่วยเป็นโรคลมชักต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะฮะของรถกู้ภัยนะครับ
แต่ว่าคนเจ็บคนป่วยที่พาไปส่งโรงพยาบาล

โอ้โหสาหัสเลยนะฮะ ไม่ทำไม่ทำขอรถตำรวจครับ
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถกู้ชีพนะครับ

มูลนิธิสว่างเบนจธรรมสมุทรสงครามนะฮะ

มุ่งหน้าจะไปโรงพยาบาลนะฮะ

ชนกับเกาะกลางถนนค่ะนี่ฮะจะได้ยินเสียงนะฮะ
คือกล้องหน้ารถนะฮะกล้องในรถไม่มีนะฮะ
อ่าจะเห็นภาพเนี่ยเราจะได้ยินเสียงจากด้านในรถนะฮะ
ขอกำลังสนับสนุนบอกเกิดอุบัติเหตุมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้นะครับทำให้กู้ภัยเนี่ยเจ็บไปสองคนนะครับ
ก็คือคุณเกษมสุริธรรมอายุยี่สิบหกปีนะครับ
หมดสติบาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
นางสาวปัญจนิตสามศรีอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ผู้ป่วยโรคลมชักอายุสิบหกปีนะฮะชื่อน้องอนุชิตนะครับ
นี่ก็บาดเจ็บเล็กน้อยมากับคุณยายนะฮะ
คุณยายชื่อนางสาวเนียมอายุห้าสิบห้าปี
คุณยายไม่เจ็บนะฮะแต่ว่าทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระพุทธเลิศล่านะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
สองทุ่มสี่สิบนาทีวันที่หกพฤศจิกายนนะครับ
ขอรับบริจาคโลหิตนะฮะเพื่อช่วยเหลือนะครับ
ท่านผู้ชมครับตลอดทั้งวันนะฮะนี่นี่น้องเกษมนะฮะ
เข้ารับการผ่าตัดนะครับคนที่ทราบข่าวก็เดินทางไปร่วมบริจาคโลหิตกันเป็นจำนวนมากนะครับ
รวมทั้งพันธมตเอกสยามอินสุวรรณโน นี่ท่านภูมิกับการสพเมืองสมุทรสงคราม
ทราบข่าวนี่นำกำลังตำรวจนะครับสิบกว่านาย ขึ้นรถมาที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
เพื่อบริจาคโลหิตให้ด้วย ส่วนคุณยายของน้องผู้ป่วยนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุรถสายไปมาแล้วก็เหวี่ยงกระแทกแรงมาก หลานชายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
กู้ภัยก็คือน้องเกษมกระโดดเข้ามาโอบกอดเอาไว้แน่นเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยในรถเนี่ยบาดเจ็บ
แต่กลายเป็นว่ากู้ภัยเนี่ยเจ็บหนักสาหัส ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณกู้ภัยมากๆที่มาปกป้องหลานชายเอาไว้
ถ้าไม่เข้ามากระโดดกอดมาล็อกเอาไว้เนี่ยหลานคงโดนเหวี่ยงกระแทกตัวรถเผลออาจจะเสียชีวิตได้เลย
ส่วนตัว ของ น้อง เกษมนะฮะ กู้ภัยนะครับ เจ็บหนักแต่ว่าตอนนี้อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้ว เขากอด หลานไว้แต่ ว่า หนูว่าไม่ค่ะ
แต่ต้องรอการผ่าตัดนะฮะ น้องเกษมบอกมันก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้สึกตัวอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็มารู้ตอนหลังว่าผู้ป่วยที่พามาเนี่ยอาการปลอดภัย
มีญาติผู้ป่วยมาขอบคุณบอกขณะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขากระโดดเข้าไปปกป้องผู้ป่วยไปกอดเอาไว้จนแบบแน่นเลย
เพื่อไม่ให้ได้รับอันตรายจากแรงกระแทก ซึ่งทางน้องเกษมบอกผมก็จำไม่ได้หรอก
น่าจะทำไปเพราะสัญชาติยานมากกว่าในการช่วยเหลือปกป้องผู้ป่วย
กระแทกกับอะไรอย่างแรงครับ แล้วก็ที่ญาติคนเจ็บ เอ้ยญาติของคนป่วยอะบอกว่า ผมมากระโดดกอด กอดคนป่วยเอาไว้
บอกไม่นั้นคนป่วยคนเนี้ยจะเจ็บมากกว่านี้แต่คือตอนนั้นผมจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย
คือยายคนป่วยเขาเป็นคนพูดเอง
ส่วนแม่ ของ น้อง ที่ป่วยลม ชักนะครับบอกว่าลูกชาย อาการก็ ปลอดภัย แล้ว นะครับท่านผู้ชมครับอะไรอย่างแรงครับ แล้วก็แม่ครับตอนที่น้องโทรมาหาแม่คือ ตอนนั้นน้องยังมีสติอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้รับ แรงกระแทกอะไรที่มีอาการแทรกซ้อนนะครับ
ส่วนตัวของกู้ภัยน้องเกษมนะฮะหลังจากได้รับบริจาคโลหิตจนเพียงพอแล้ว
ตอนนี้แพทย์ได้นำตัวเข้าห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตอนนี้ อยู่ใน ระหว่างการ ผ่าตัด ช่วยเหลือ อยู่นะครับแต่อาการปลอดภัยอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นเหมือนลักษณะไปกระแทก กับอะไรอย่างแรงครับ
ชื่นชมจริงๆนะคะ สัญชาตญาณเลยอะไป ช่วยเขาเอาไว้ก่อนจนตัวเองบาดเจ็บนะคะขอให้หายไวๆครับอืม